อีกเรื่องหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งในชุมชน
มาก่อเหตุไล่แทงชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนเดียวกัน
จนเสียชีวิตสามคน
ก็ตอนนี้ทางผู้นำชุมชนเองบอกว่า
คนก่อเหตุหลอนยาอีกหรือเปล่า
เพราะก่อนหน้านั้นเคยหลอนยาแล้วก็ทำร้ายผู้หญิงในหมู่บ้านมาแล้ว
หลอนยาทั้งเมาสุราทั้งคลุ้มคลั่ง
แล้วมาก่อเหตุครั้งนี้กลายเป็นเหตุสลดในชุมชน
เพราะว่ามีคนในชุมชนเสียชีวิตถึงสามราย
เหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ที่ตำบลโนนคูณในอำเภอคอนศาลจังหวัดชัยภูมินะครับ
ซึ่งผู้ก่อเหตุก็คือนายหลอดจวบสุกอายุ สี่สิบหก ปี
เกิดอาการคุ้มคลั่งอารวาสแล้วก็ไล่แทงชาวบ้านนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ได้มีการสอบถามคนที่อยู่ในชุมชน
คนคนหนึ่งก็คือนางคำผู้เกิดสมบูรณ์อายุ ห้าสิบสาม ปีนะครับ
เป็นเพื่อนบ้านของทั้งผู้ตายและผู้ก่อเหตุด้วย

เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ย นายหลอดเข้ามาถามหาเธอ นะครับเข้ามาถามหาเธอ
ซึ่งคิดว่าจะทำร้ายเธอเป็นคนแรก

ถามหาปุ๊บเธอก็คิดว่าถ้ามาแบบนี้เนี่ยน่าจะต้องมาทำร้ายฉันแน่ล่ะ
ใช่ฮะแต่ว่าไม่เจอ
มาถามหาเพื่อนบ้านคนอื่นนะว่านางคำพู่อยู่ไหม

ถ้าเจอนะเธอบอกว่าเธออาจจะตายเป็นศพแรกนะ
จากนั้นนายหลอดบุกเข้าไปหานางเสบียงเกิดสมบูรณ์
ที่อยู่ในครัวบ้านของนางชมพู่
เนี่ยเพราะเป็นญาติกันนามสกุลเดียวกันเห็นไหมครับ
แล้วก็ต่อว่านางเสบียงบอกว่าปากดีนักนะ
จากนั้นใช้มีดกระหน่ำแทงที่ท้องของนางเสบียงทันที
อันนี้กลายเป็นศพแรกนะครับ
จากนั้นนายหลอดผู้ก่อเหตุวิ่งกระโดดข้ามรั้ว
ไปที่บ้านของนายหลอดสวัสดีรักษ์
นี่หลอดอีกคนนะนายหลอดสวัสดีรักษ์อายุหกสิบปี
ซึ่งบ้านอยู่ด้านหลังบ้านของนางเสบียงผู้ตายคนแรก
จากนั้นนายหลอดก็แทงนายหลอดสวัสดีรักษ์หกแผล

หลอดสวัสดีรักษ์กลายเป็นเหยื่อรายที่สองเป็นศพที่สอง
จากนั้นผู้ก่อเหตุนะครับก็วิ่งไปอีกสักประมาณเก้าสิบเมตร
แทงนายฉลองเดชครอบอายุหกสิบสามปีจนเสียชีวิต

เรื่องนี้นะฮะผู้ใหญ่บ้านชัชวานเจริญแนวนะครับ
ซึ่งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยนะฮะก็
เป็นผู้ใหญ่ที่นายหลอดหรือว่าผู้ก่อเหตุมามอบตัว

ผู้ก่อเหตุเคยทำร้ายร่างกายผู้หญิงในหมู่บ้านมาแล้ว
เนื่องจากหลอนยาแล้วก็เมาสุรา
และหญิงคนดังกล่าวก็เป็นหนึ่งในคนที่ผู้ก่อเหตุ
ต้องการจะลงมือฆ่าเมื่อวานนี้ก็คือนางคำพู่นี่แหละ
แต่ไปถามหาแล้วไม่เจอตัวนางคำผู้
ก็เลยคลั่งต่อไปเจอนางเสบียงก็แทงนางเสบียง
ไปเจอนายหลอดก็แทงนายหลอดไปเจอนายฉลองก็แทงนายฉลอง
กลายเป็นเหตุฆ่าคนตายไปสามศพและหลังเกิดเหตุนะครับ
หลอดก็เดินมาสาภาพกับผู้ใหญ่บอกว่าฆ่าคนตาย
จะขอมอบตัว ทีนี้ครับพ่อของผู้ก่อเหตุเปิดเผยนะฮะ
ว่าก่อนหน้านี้ก็เคยเตือนลูกชายไปแล้ว
เรื่องของการดื่มเหล้าเมายาแล้วก็ไม่ทำงาน
แต่ลูกชายก็ย้อนพ่อบอกว่าก็โตแล้วพ่อไม่ต้องมายุ่ง
ชีวิตจะเป็นยังไงก็ช่าง พ่อบอกฟังทีไร
รู้สึกจุกที่หน้าอกทุกทีเลย ที่ลูกก็ย้อนแบบนี้พูดแบบนี้
เพราะว่าพ่อหวังดีแล้วก็เป็นห่วงด้วยนะฮะ
ล่าสุดได้ยินลูกชายพูดว่าพวกข้างบ้านมันจับกลุ่มนินทา
ทนไม่ได้เดี๋ยวจะไปฆ่าให้หมดเลย
อันนี้เป็นคำบอกเล่าจากผู้เป็นพ่อนะฮะ
กินเท่าเนี่ย ว่าว่าสิกินมื้อเว้นนี่ก็กลับไปบ้านก็เอาป้อนเข้าปากได้สองคำแค่นอ๊อบอ๊อบอ๊อบก็เซาเลย บอกกินกินบ่ได้พอกระสุนวิสัยคือกันคันคันบอกบ่ได้บอกว่ายาดาบอกฟังคือว่าลูกเต้านี่ที่เอาแต่หูมึงก็ซะแล้วแต่ถ้าติดนักปักลองว่ามึงต้องได้คิดได้เท่า

นี่แหละครับผู้เป็นพ่อก็เปิดเผยออกมานะฮะ
ทีนี้ตำรวจก็แจ้งข้อหานายหลอด

แล้วก็พกพาอาวุธมีดไปในเมืองและที่สาธารณะ
แล้วก็เสพสารเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง

ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้น
ในพื้นที่ของจังหวัดชายภูมิเลยนะครับ